แมชการเจอกันของชมบุรีกับทางห้องเย็นท่าข้าม
ผลงานออกสตาร์ทในฤดูการนี้ยอดเยี่ยมนะครับ

แล้วชนะมาสามเกมรวดใน ห้าศูนย์ ทั้งสามนัดยังไม่เสียประตูครับ
นาทีที่ห้า รณชัยจูงสุขครับตามซ้ำจังหวะสอง
จากจังหวะที่พิรพัฒน์แก้ววิไลพยายามจะยิงในจังหวะแรกแล้วติด
จากนั้นครับนาทีต่อมาหนี สองศูนย์ ทันทีจากอภิวัฒน์แจ่มเจริญครับ
ก่อนที่นาทีที่แปด มูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับจะใช้ความเร็วกระชาก
แล้วก็เปิดไปตรงกลางประตูกฤษฎาวงแก้วชาร์จไม่เหลือ สามศูนย์
ก่อนจบพีเรียดแรกครับสองนาทีห้องเย็นท่าข้ามได้ประตูไล่มาจากสุพจน์มากรักครับ
กลับมาในพีเรียดที่สองครับ นาทีสามสิบสองวรุษบังสะแพรครับ ได้ยิงยัดเข้าไปเลยครับ
แต้มเต็มครับแต่เสียประตูแรกในฤดูการนี้นะครับ
แต่ก็เสียเป็นแค่ลูกเดียวก็ยังคงนำจ่าฝูงต่อไป
แล้วก็สุราธานีแพ้ให้กับสิงห์สมุทรสาครไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ไปดูการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ชิงถ้วยพระราชทานควีนศิริกิจสนามที่สามที่เวโรโดรมหัวหมาก
แชมป์ก็ตกเป็นของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ
ทำเวลา ห้าสิบสองจุดเก้าห้าสาม วินาทีทำลายสถิติประเทศไทย
ส่วนที่สอง ก็ตามมานะครับจากสมาคมกีฬาจังหวัดพะเยานะครับ

เวลา ห้าสิบสี่จุดสามหนึ่งสาม วินาที
พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมก็บอกนะครับว่า

แม้ว่าต้องเดินทางเข้ามากักตัวก็ตาม

ว่าทีมที่ได้รับเชิญนั้นเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ

หรือมีจากทีมที่มาจากประเทศที่

ก็ต้องหามาตรการในการจัดการแล้วก็ดูแล